คุณผู้ชมคะมาดูการเมืองกันนะคะ
ท่าทีของเพื่อไทยในวันนี้เนี่ย
ก็ประสานเสียงกันทั้งหัวหน้าพักและรองหัวหน้าพักนะคะ
โดยพูดบอกว่าปมประธานสภาเนี่ย
ก็น่าจะจบในวันที่สองอย่างแน่นอนนะคะ
แล้วเพื่อไทยไม่อาจที่จะเสนอชื่อแข่งนะคะ

เป็นพักอันดับสองทำอะไรก็ผิด
ทัวร์ลงทุกทีนะคะ
คุณนายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วค่ะ

บอกว่าวันที่สองช่วงเช้าสองกรกฎาคมช่วงเช้าเก้าโมงเนี่ย
คณะเจรจาของพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทย
จะคุยกันนะคะตำแหน่งเรื่องตำแหน่งประธานสภาให้ได้ข้อสรุปก่อน

หัวหน้าแปดพรรคร่วมต่อนะคะ
นายแพทย์ชนน่านบอกว่าเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับสอง
เราเข้าใจตัวเราดีโดยหลัก

ก็เลยขอว่าให้มาเป็นของพักอันดับสองได้หรือไม่
จะให้หรือไม่ให้ก็ต้องการคำตอบเป็นทางการ

แต่ขอคุณจะอนุญาตหรือไม่
ถ้าไม่ให้พักเพื่อไทยจะได้กลับมาพิจารณาว่า

แต่ขอยืนยันว่าพักเพื่อไทยไม่อาจแยกออกจากก้าวไกลได้
เพราะเราถูกมัดรวมด้วยอานัทของประชาชน
แม้เราอยากออกไปก็ออกไปไม่ได้
ขอเน้นคำนี้ทั้งที่พักเพื่อไทยมีสิทธิ์

เพราะประชาชน ยี่สิบห้า ล้านเสียง
มัดเพื่อไทยกับก้าวไกลรวมกันแล้ว
เหมือนพ่อแม่จับลูกคลุมถุงชนแต่งงาน

เราก็ไม่ควรจะรับเอาไว้

ไม่มีการปล่อยให้ฟรีโหวตค่ะ คือเราเองเนี่ยเราเป็นพรรคอันดับสองนะครับเราเข้าใจ ตัวเราเองดีแล้วเราเป็นพรรคอันดับ
สอง เพราะฉะนั้นหลักของการเจรจาเนี่ยพรรคอันดับสองเราเคารพพรรคอันดับหนึ่งตลอดเวลา ข้อสังเกตนะครับสังเกตว่าเวลาเราเสนอเนี่ย

เพื่อให้พรรคอันดับหนึ่งพิจารณา

เพื่อให้พักอันดับหนึ่งพิจารณา

รองหัวหน้าพักเพื่อไทยค่ะก็บอกว่า
รู้สึกงงกับสูตร สิบห้าบวกหนึ่ง

สิบสี่ รัฐมนตรีและหนึ่งประธานสภา

ที่ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ในวันนี้นะคะ

ส่วนความเคลื่อนไหวที่พักก้าวไกล
วันนี้คุณสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้า
พักก็ไปที่พักแล้วพูดกับสื่อมวลชนสั้นค่ะบอกมาทำงาน
แล้วก็มีสอสอพักก้าวไกลคนอื่นเดินทางเข้ามาที่พัก
เช่นนายวิโรธลักษณะอดีศร
ก็มีรายงานว่านายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล
แคนดิเดตนายกเนี่ยเตรียมเดินทางไปที่พิศนุโลกวันพรุ่งนี้ค่ะ
ซึ่งพิศนุโลกก็เป็นพื้นที่ของนายปฏิพัฒน์สันติพาดา
หรือหมออ๋องแคนดิเดตชิงประธานสภา
ก็ว่ากันว่าไปขอบคุณชาวพิศนุโลกนะคะ
ขณะที่นางพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
วันนี้ก็มีการทำหนังสือแจ้งสมาชิกรัฐสภา
ขอเชิญเข้าร่วมพิธีเปิดประชุมรัฐสภาวันที่ สาม กรกฎาคม
เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ณ ห้องโถงพิธีชั้น สิบเอ็ด อาคารรัฐสภานะคะ

ซึ่งเดิมวางไว้เป็นวันประชุมสภาพผู้แทนรัศดรนัดแรก
เพื่อเลือกประธานสภารองประธานอีกสองคน
จนถึงขณะนี้ยังไม่ได้มีการทำหนังสือเชิญสมาชิกเข้าร่วมประชุมนะคะ ซึ่งตามรายงานเนี่ยบอกว่าสภาจะขอประเมินสถานการณ์ความพร้อมในการเลือกประธานส
เพราะว่าสองพรรคที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลยังไม่มีความชัดเจนเรื่องนี้นะคะ
เอาไปดูคุณวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีค่ะ
วันนี้พูดถึงกรอบเวลาการเลือกประธานสภาว่า
ต้องเลือกให้ได้ภายในสิบวันนับแต่วันรัฐพิธีนะคะ
ซึ่งก็คือ สาม กรกฎาคม
ซึ่งก็จะครบวันที่ สิบสอง กรกฎาคม
แล้วก็จะต้องส่งหนังสือแจ้งให้สมาชิกสภาทราบล่วงหน้าก่อน สาม วันด้วยค่ะ
ส่วนความคืบหน้าของกรกตในการไต่สวนคดีคุณพิธา
แสวงบุญมีเลขาธิการกรกตบอกว่าเรื่องนี้ซับซ้อนนะคะ
มีความซับซ้อนทางกฎหมายเพราะว่าต้องดูคุณสมบัติ
ลักษณะต้องห้ามทั้งก่อนและหลังการเลือกตั้ง
ต้องดูเอกสารหลักฐานให้ครบถ้วนปราศจากข้อสงสัย
แล้วก็ต้องดูเจตนาประกอบด้วย
ส่วนเงื่อนไขหลังประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง
ในชั้นนี้ผู้ที่สามารถวินิจฉัยได้คือศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่กกต.
ส่วนจะเชิญนายพิธามาชี้แจงหรือเปล่าเป็นอำนาจของคณะกรรมการสืบสวนไต่สวนค่ะ
ถามว่าต้องยื่นให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยก่อนการโหวตเลือกนายกหรือเปล่า
ก็ได้รับคำตอบบอกว่าต้องดูว่ามีข้อมูลพยานหลักฐานเพียงพอ
ที่จะส่งให้สารวินิจฉัยได้หรือไม่ค่ะ
เรื่องนี้จะมีความเขาเรียกว่าสลับซับซ้อนพอสมควร

พอเป็นสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรวิธีการคือ ตรวจสอบข้อเท็จจริง
เชิญหรือไม่เชิญก็ได้อยู่ที่ว่า

หรือกกตเห็นคำว่าเห็นนะครับไม่ได้ผู้วินิจฉัย
ในชั้นนี้ผู้วินิจฉัยคือ ศาลรัฐธรรมนูญ